ที่นครศรีธรรมราชกันก่อนรถตู้ของ
คณะนายกเหล่ากาชาติจังหวัด

ยางหลังซ้ายระเบิดฉีกแบบนี้เลย

ปลอดภัยทั้งหมดแปดคนเลยไม่เป็นอะไรเลย

นี่คือรถตู้ของคณะนางพิชานันเผือกผ่อง
ท่านนายกเหล่ากาชาติจังหวัดนครศรีธรรมราช
ยางหลังซ้ายโอ้โหระเบิดแล้วฉีกแบบเนี้ย
ครับโอ้โหธรรมดาเนี่ยมันจะพลิกมันจะคว่ำหรือเปล่า
เพราะดีนะคนขับรถใช้ประสบการณ์ควบคุมรถไม่ให้เสียหลักเก่งจริง
ลดความเร็วแล้วจอดชิดขอบทางได้ที่สะพานข้ามแยกชะมาย
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
คนที่อยู่ในรถที่เป็นคณะเหล่ากาชาติ
แล้วก็สื่อมวลชนปลอดภัยทุกคนครับ แล้วบังเอิญบังเอิญไอ้จุดที่ยางระเบิด ครับ
มันอยู่ใกล้ร้านยางพอดีเลยนะ พอยางระเบิดปั๊บแม่เปลี่ยนได้ทันทีเลย
รวดเร็ว นางพิชานันเล่าบอกว่าเธอจะพาคณะไปเยี่ยมแล้ว
กำลังใจครอบครัวของผู้หญิงอายุสี่สิบเจ็ดปีคนหนึ่ง
ถูกผู้ชายคลั่งยาบุกไปใช้ค้อนทุบหัวอาการสาหัส
นี่ฮะเนี่ยท่านนายกเหล่ากชาติมาเล่าให้ฟังเลย
อยู่อำเภอบางขันเชื่อว่าที่ปลอดภัยกันมาได้ทั้งคันเนี่ย
จากยางระเบิดเนี่ยเพราะความดีที่กำลังจะไปทำกัน
และที่สำคัญที่สำคัญโอ้เดี๋ยวฮะโอ้ที่คอห้อยอะไรกันเต็มเลย
คือท่านนายกก็ห้อยองค์จตุคามรามเทพ คล้องอยู่ที่คอ
แล้วด้านขวาคือใครเมื่อกี้ พี่ไพทูลอินทศิลาพี่สวัสดีครับ
เราพวกเดียวกันพี่เป็นสื่อมวลชนอาวุโสที่ร่วมคณะไปด้วย
โอ้โหแขวนอยู่หลายองค์เลย นี่แหละเขาเชื่อกันว่านะฮะช่วยคุ้มครองพวกเขา
แล้วหลายคนบอกเบิร์ตอย่าจบนะถ้าเบิร์ตจบโกรธเลยนะ
ทะเบียนอย่างนี้ฮะน้ำแข็ง

ใช่ไหมหัวหน้าเวลาส่งไลน์กันเขาชอบ

ทะเบียนรถตู้ค่ะทะเบียนรถตู้
อยากได้ทะเบียนนี้มาติดรถตัวเองเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ขับรถตู้อะ